ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะเรื่องของการที่เด็กชายวัยเก้าขวบน้องเอเนี่ย
ลักพาตัวเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็มีข่าวมา
แม่บอกว่าลูกชายแม่น่ะหายตัวไป ซึ่งแม่บอกว่าคนที่มาทำเนี่ย ครับ
คือคนที่มาขออยู่ที่บ้านแม่อุตส่าห์ให้ข้าวให้น้ำกิน
ทำไมถึงทำกับลูกแม่แบบนี้แล้วล่าสุดค่ะคุณผู้ชม
ไปเจอตัวแล้วเดี๋ยวไปดูจังหวะตอนที่เจอตัวหน่อยค่ะ
ขออภัยคุณผู้ชมจังหวะนี้คือจังหวะคนที่เอาตัวน้องเอเนี่ย
ลักพาตัวไป ผู้ชายคนนี้ที่โดนเปรี้ยงเข้าไปให้เนี่ย ครับ
คือนายชัยนาฏหรือว่านายเล็กวัยสี่สิบปี เนี่ยแหละค่ะ ครับ
ตอนที่ถูกจับตัวได้แล้วชาวบ้านเขาแห่กันมารอเนี่ย
รออยู่หน้าโรงพักนี่แหละค่ะ ญาติญาติของน้องเอวัยเก้าขวบเนี่ย
ดักรออยู่แล้วหน้าโรงพักเพราะรู้ว่าจะจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ได้นะฮะ
นี่พอจังหวะนี้นักข่าวพยายามสัมภาษณ์อยู่
ปรากฏว่านี่ญาติของน้องเอเนี่ยมาเหมือนจะทำร้ายเลยนี่ ใช่ค่ะ
ก็เลยเป็นเหตุชุลมุนวุ่นวายนิดหน่อยตรงนี้นะฮะ ใช่ค่ะ
ซึ่งเขาไปคุมตัวในเล็กคนนี้ได้เนี่ยนะที่ตลาดในพื้นที่ตำบลนาวงที่ห้วยยอดจังหวัดตรัง
ตอนนั้นในเล็กกำลังเดินซื้อของอยู่กับน้องเอเด็กชายวัยเก้าขวบเลย
เมื่อตอนสามทุ่มของเมื่อคืนนี้นะคะเรื่องนี้อย่างที่บอกไปว่าพ่อแม่เขาประกาศแหละ
ขอความช่วยเหลือเลยเพราะว่าถูกในเล็กในเล็กเนี่ยนะ
เป็นคนที่มาขอพักอาศัยอยู่ที่บ้านพ่อแม่ของน้องเอนี่แหละ
พ่อแม่น้องเอเขาก็สงสารไงอุตส่าห์ให้ข้าวให้น้ำให้ที่พัก
แล้วในเล็กเนี่ยนะยังไปกระทำอนาจารย์ทั้งน้องเอ
แล้วก็น้องชายน้องเอก็คือน้องบีด้วยตอนนั้นลูกก็ไม่ยอมบอกหรอก
ท้ายที่สุดเนี่ยแม่เค้นแม่เค้นนะแล้วถามว่าทำไมลูกไม่ยอมบอก
เพราะว่าลูกก็ถูกในเล็กขู่ไว้ว่าถ้าเกิดเอาเรื่องไปบอกใครเนี่ยนะ
เดี๋ยวจะฆ่าปาดคอจะฆ่าทิ้งทั้งโคตรเลย เนี่ยสุดท้ายอะค่ะพอ โอ้โห
แม่รู้ว่าในเล็กเนี่ยทำกับลูกแบบนี้พ่อแม่น้องเอเนี่ยไล่ในเล็กออกไป
แล้วนายเล็กเนี่ยก็กลับมามาลักพาตัวน้องเอไปเนี่ยนะคะทีนี้คุณผู้ชม
เมื่อตอนสายเนี่ยทางพนักงานสอบสวนที่สพบังสวรรค์เนี่ย
ก็มีการสอบปากคำในเล็กถามว่าในเล็กในเล็กทำใช่ไหม
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปฟังหน่อยว่าเขาจะตอบว่ายังไงนะคะ
คุณผู้ชมเพราะว่าตอนที่ตำรวจถามไงว่ากระทำอนาจารย์กับเด็กหรือเปล่า
อะตัวในเล็กเนี่ยก็พยักหน้ารับว่าทำเนี่ยนะคะ
คือเขาเอาตัวน้องเอเนี่ยจากบ้านที่สุราชนะขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ก็จะไปอยู่บ้านที่ตรังอะค่ะมันมีหลักฐานทุกอย่างเลย

ตอนที่เอาตัวน้องเอซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไป
ทีนี้ฝั่งน้องเอบ้างน้องเอกับน้องบีเนี่ยที่ถูกในเล็กทำอนาจารย์
เมื่อคืนนะคะนักจิตวิทยาต้องมาประเมินสภาพจิตใจ
แล้วก็ต้องส่งตัวน้องไปอยู่ที่บ้านพักเด็ก
และครอบครัวจังหวัดสุราธานีด้วยนะคะ
ป้าของน้องเนี่ยมาที่สพบางสวรรค์มาตามความคืบหน้าของคดีค่ะ
ซึ่งป้าเนี่ยโอ้ตอนที่ป้ารู้ข่าวเนี่ยนะป้าบอกว่าป้าดีใจ
อย่างน้อยเจ้าหน้าที่พากลับมาได้อย่างปลอดภัย
หลังจากนี้ให้มันเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย

เขาสามารถพาตัวน้องกลับมาได้ปลอดภัย
ดีใจขึ้นเยอะโล่งค่ะ
รู้ว่าหลานปลอดภัยรู้ว่าไม่ได้มีการได้รับบาดเจ็บอะไรก็โอเคค่ะ

พาเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากบิดามันดา
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับการอนาจารย์
เดี๋ยวคุณผู้ชมช่วงนี้เนี่ยประมาณบ่ายโมงเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาจะมีการทำแผนวันนี้นะคะ
แล้วจากการไปดูประวัติของในเล็กเขาไม่ธรรมดา
นะเขาเคยก่อคดีแบบนี้มาสี่คดี
ทั้งคดีลักทรัพย์ทั้งอาวุธปืนทั้งยาเสพติดทั้งทำร้ายร่างกายแล้วก็พรากผู้เยาว์
ล่าสุดเนี่ยเพิ่งพ้นโทษมาจากเรือนจำที่สุราช
หาปีที่แล้วแล้วก็มาก่อคดีนี้
กับน้องเอน้องบีกระทำอนาจารย์แล้วก็มาลักพาตัวน้องเอไปอีกอะค่ะ

คราวนี้หลายคนดูข่าวบอกว่าขอได้ไหมขอให้หนักๆเลยได้ไหมนะคะ